คุณผู้ชมครับการเลือกตั้งสี่ครั้งที่ผ่านมา
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะได้บัตรเลือกตั้งสองใบ
เข้าไปกาเป็นแบบแบ่งเขตกับบัญชีรายชื่อ
แต่ว่าครั้งนี้แตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา
คุณผู้ชมจะได้บัตรเลือกตั้งเพียงใบเดียว
ใบเดียวนั้นคุณผู้ชมจะสามารถทำอะไรได้บ้าง

ติดตามพร้อมกันนะครับในไทยรัฐคู่มือเลือกตั้งครับ

แม้จะมีสสห้าร้อยคนเหมือนเดิม
แต่ที่มาของสสถูกปรับเปลี่ยนใหม่
คือสสแบบแบ่งเขตจะมี สามร้อยห้าสิบ คน
สสแบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
และที่สำคัญคือคนไทยจะได้เลือกตั้งสสห้าร้อยคนด้วยบัตรใบเดียว
ก่อนเข้าคู่หาเลือกตั้งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
จะได้รับบัตรเลือกตั้งคนละหนึ่งใบเพื่อเลือกผู้สมัครสอสอแบบแบ่งเขต
เมื่อได้คะแนนเลือกตั้งสอสอแบบแบ่งเขตมาแล้ว
จะถูกนำไปคำนวณหาสอสอแบบบัญชีรายชื่อด้วย
ระบบการเลือกตั้งแบบใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวนี้
เป็นระบบการเลือกตั้งแบบใหม่ที่เรียกว่าระบบจัดสรรปันส่วนผสม
ที่ ห้า ประเทศทั่วโลกเคยใช้ในการเลือกตั้งมาแล้ว
ไทยมองว่าระบบการเลือกตั้งด้วยบัตรใบเดียวนี้
ใช้สิทธิ์ง่ายไม่ซับซ้อน และคะแนนทุกคะแนนมีความหมาย
เพราะผลคะแนนของการเลือกตั้งสอสอแบบแบ่งเขต
จะมีผลต่อจำนวนสอสอแบบบัญชีรายชื่อด้วย
แต่ระบบนี้อาจจะสร้างความลำบากให้กับพรรคการเมืองในการหาเสียง
เพราะทุกเขตเลือกตั้งทั้งสามร้อยห้าสิบเขต
หมายเลขผู้สมัครจะไม่ใช่เบอร์เดียวกัน
เพราะต้องจับเบอร์ผู้สมัครทุกเขต
ยกตัวอย่างผู้สมัครของพักกรในกรทมเขตที่หนึ่งจับได้เบอร์หนึ่ง
ผู้สมัครของพรรคกรในกทมเขตที่สองอาจจับได้เบอร์ห้า
ระบบเลือกตั้งครั้งนี้จะทำให้ประชาชนต้องตัดสินใจเลือกเพียงหนึ่งเดียวในดวงใจ

คือเลือกคนที่รักจะถูกพ่วงให้ได้พัก
และได้ผู้เสนอตัวชิงนายกรัฐมนตรีของพรรคไปในคราวเดียวกัน